คลิปที่เป็นเจ้าลิงแสนรู้ลิงอูรังอูตังนะคะ
เมื่อนักมายากลคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปแบบอุ๊ยเล่นกลโชว์ลิง
แล้วก็ลิงก็โชว์ลีลาที่แสนรู้น่ารักขำกลิ้ง

ไม่ต่างไปจากคนเลยที่สามารถหัวเราะหงายหลังได้เหมือนกัน
ผ่านไป สาม วันนะคะ ยอดเข้าชมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ครั้งแล้วล่ะค่ะ
โหนี่ขำกลิ้งลิงกับคนเลยทีเดียว